ตัวผมนี้ขอแสดงเป็นอดีตสามี อดีตสามี
ท่านนี้เป็นอดีตภรรยา และท่านนั้นคือแฟนใหม่
อดีตสามีเนี่ยนะอยู่กระต๊อบข้างข้างครับ
แหมที่รักจ๊ะที่รักจ๋าหวาน แหววก็หัวอกอดีตสามี หัวอกอดีตสามี เออ เออ
แหมพอไปอยู่กับคนรักใหม่ จ๊ะจ๋าจิจ๊ะจ๊ะจ๋าจื้อจ๊ะแทงเลย ผม อา โอ้โฮ

ก่อนไปดูทำไมอะกระต๊อบ เธอบอกว่าผู้ก่อเหตุนะครับคือผู้ชายที่อยู่ในกระต๊อบนี่ชื่อน้อย
วันทองอายุห้าสิบเก้านะครับ ภรรยาของผู้ตายเล่าต่อเลยบอกว่าเธอเนี่ย
เคยอยู่กินกับนายน้อยที่อยู่ในกระต๊อบนี้ เลิกกันมาได้สองปีแล้ว ทำไมเลิกอะ
คือพี่ผู้หญิงอ้างว่าน้อยเนี่ยนะเสพยาไม่ทำมาหากิน เลิกเลิกกัน
แต่ฉันไม่มีที่ไปนะน้อยบอกน้อยบอกกับพี่ผู้หญิงฉันไม่มีที่ไปนะ
ผู้หญิงก็ยังใจดีนะครับปลูกกระต๊อบด้วยข้างข้างบ้านเนี่ยให้อยู่
แต่ว่าโดยพฤตินัยพฤตินัยไม่ได้อยู่กันฉันสามีภรรยา
แล้ว นะนะฟังตรงนี้นะกระทั่งสองเดือนก่อนคุณผู้ชมครับเบิร์ตบอกแล้วว่า
มันมีเรื่องเล่ามันมีรายละเอียดสองเดือนก่อนพี่ผู้หญิงเจอกับนายเทวา
คนตายเนี่ย เจอกับนายเทวาเข้ามาในชีวิตมาดูแลชีวิต
ที่พี่ผู้หญิงย่ำแย่ให้กลับมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหพี่ผู้หญิงเขาบอกว่านายเทวา
เปรียบเสมือนเทวดาที่มาชุบชีวิตเลยพี่เอ้ย สมชื่อเลย
เทวานะ เออตกลงอยู่กินกันฉันสามีภรรยาครับเทวาก็มาอยู่ในบ้าน
นะครับในน้อยในน้อยอดีตอดีตสามีนะ
เธอบอกเธอไม่สนใจหรอกไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
กระทั่งก่อนเกิดเหตุจู่นายน้อยเนี่ยเดินมาด้านหลัง
ตอนนั้นสามีฉันเนี่ยกำลังยกถังน้ำลงจากรถ
เอาท่อนไม้ฟาดก่อนแล้วเอามีดแทงแล้วก็หนีไปครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับกองเลือดโอ้ย ต่อมาช่วงสายเมื่อวานครับ
ชุดสืบสวนสพเมืองหนองคายไปจับตัวในน้อย
นะครับตอนจะหนีข้ามจังหวัดแล้ว

ผมหึงอะ ผมหึงอดีตเมียน่ะ
ผมต้องนอนฟังเสียงอดีตภรรยากับผู้ตาย
พูดจาที่รักจ๊ะที่รักจ๋าหวานแหววกันทุกวัน

จะให้ผมย้ายออกจากกระต๊อบผมก็ไม่มีที่ไป
ผมทนไม่ไหวจริงครับฟังน้อยหน่อยฮะ มัน อดใจไม่อยู่
ครับ มันพูดหวานแหววใส่กันผมก็เลย ที่รักอย่างนั้นอย่างนี้ หวานแหววยังไง อืมอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายพูดหรือทั้งสอง ผู้ชายผู้ชายทั้งสอง แต่ก็พี่ก็เตรียมการมาก่อนใช่ไหมหรือ เอาทำไมพี่มีมีดไปด้วยถ้าไม่เตรียมการ ไม่ไม่ยังไม่ไม่เตรียมการเลย พี่หนึ่งผมเอาไว้ป้องกันตัว อ้าวพี่น้อยเสียงอ่อยแล้ว
แล้วพอไปตรวจสอบประวัติปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บมันขึ้นมาดิ

เคยถูกจับคดีฆ่าผู้อื่น

ตอนสมัยพี่น้อยเป็นวัยรุ่นโอ้โหใส่พี่น้อยใจร้อนเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นเลย

เนี่ยแต่เอาจริงนะทางฝั่งพี่ผู้หญิงเนี่ยนะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกเลยนะ
ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้ฉันไม่มีใครอีกแล้วฉันก็จะไม่กลับไปหาตาน้อยเด็ดขาด
พอกันทีนี่ ใช่คือแบบไม่ทนไม่เอาแล้วอะแล้วมาทำอย่างนี้ได้ยังไง คงสุดแล้วล่ะ
แต่แกก็ยังเมตตานะยัง ปลูกกระต๊อบมาอยู่ข้างๆนะ แม่นะครับ เอออืม

ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะคนที่พอเลิกลากันแล้วที่จะบอก
อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันมันจะทำได้จริงมันต้องให้เวลาก่อน
ให้เวลาสักระยะหนึ่งเออแยกกันก่อนเถอะ